ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เตรียมจะมีแพลนแต่งงาน
ในวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้าซะก่อน
ก็เลยต้องเลื่อนงานแต่งออกไปนะคะคือพอเจอทั้งคู่ในงานแถลงข่าวเปิดโครงการ
บทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่สิบก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตสักหน่อยนะ
ซึ่งทั้งคู่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเลื่อนออกไปหนึ่งปีเต็ม
ใจจริงเนี่ยอยากให้ตรงกับวันที่สองพฤษภาคมปีหน้าไปเลย
ส่วนการเตรียมงานก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากค่ะ
ยังเป็นสถานที่เดิมและรูปแบบเดิม
เพียงแค่รอเลิกใหม่ก็เท่านั้นเอง
งานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราออกตัวก่อนเลยนะคะว่า
ตอนนี้อย่าเพิ่งเรียกว่าสามีภรรยานะคะ
เป็นแค่ว่าที่ไปก่อนค่ะ
เขาไม่ได้บอกกวางนะว่าหมอทักว่าวันที่สองไม่ได้แต่ง
คือมารู้ตอนไม่ได้แต่งแล้วถึงมาบอกว่ามีหมอทัก

เขาก็แบบบอกวิธีแบบแก้โครงแก้เคล็ดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ถามพยายามถามเขาว่ามันเป็นเพราะอะไร

เพราะว่าชุดก็เสร็จแล้วอะไรก็เสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็นั่นนะคะมันเป็นเพราะว่า

เป็นเหตุผลที่นอกเหนือนอกเหนือเขาเรียกความคาดหมาย
คิดหลายอย่างมากเลยว่ามันจะเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แต่ก็
แบบก็พยายามไม่เครียดเพราะเราก็เตรียมงานทุกอย่างหมดแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

เชื่อว่างานแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นงานใหญ่อย่างแน่นอน
แต่ว่าปีนี้ไม่น่าทันน่าจะเป็นปีหน้าไปเลยนะคะ